เงินมันหายไปแล้วลิฟก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่านานๆทีกลับมาเชียงใหม่อะ คือเมื่อวานที่รู้คือช็อกมากว่าแบบ
อืม เงินหายไปแล้วก็ไม่อยากคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวค่ะ
เออเป็นหลักเท่าไหร่หลักแสนใช่ไหม หลักแสนค่ะ
เป็นเงินที่เอาไว้หมุนร้านทำขนมโตเกียว อืม
ก็มีที่ที่นี่แล้วมันไปเอาได้ไง
บ้านบ้านรกหน่อยนะคะเพราะว่า มึง
ไม่ได้กลับมาหลาย เดือนก็จะเคลียร์ของ เออ อืม เออ

น็อตตกนี่เลย อืมอืม ใช่คือตอนที่อลิฟเปิดอะอลิฟก็ไม่ได้สังเกตจนอะไรเสร็จก็คือก้มลงมาเห็นน็อตอืม
น็อตที่คือความจริงอะมันควรจะอยู่ตรงนี้ อืม
มันหลุดออกมา มันหลุดออกมาแล้วน็อตอะเอ้ย อืม
เหมือนสังเกตไหมคะ อันนี้มันเป็นสีดำ อืม
แต่ทำไมตรงนี้มันเป็นสีเงิน มันเป็นน็อตมันเป็นสีดำหมด
แต่ทำไมตัวนี้มันเป็นสีเงินแสดงว่าน็อตสีดำมันหายไปหรือเปล่า
น็อตมันควรจะเป็นเหมือนกันหมด อาจจะเป็นเพราะว่า ใช่ อืม
เขามาหมุนตรงนี้เพื่อเปิดเพราะกุญแจหนาอยู่นะคะ
กุญแจก็คือที่ล็อกก็คืออันใหญ่หนาหมด เราซื้อมาก็เกือบพัน
กุญแจนี่มันเปิดไงอ๋อมันหลุดมาเลยมันหลุดทุกดวงมาเลย
กุญแจคือเราก็หมุนล็อกปกติ คือ ถ้าเรา แต่ถ้า เปิดตรงนี้ มันจะหลุดออกมาเลย
ใช่แต่ถ้าเราหมุนตรงนี้อะ อืม
มันจะหลุดเลยเราก็เข้าไปได้เลยก็เราก็ไม่ได้คิดเราก็
คิดว่าล็อกกุญแจหนาแน่นแล้วมันจะไม่มี
จะแบบจะปลอดภัยจะเข้าห้องไม่ได้เพราะเราไม่มีกุญแจลูกบิดไงคะ
โอลิฟสงสัยใคร คือจริงๆอะมันก็มีลูกน้องที่เคยทำ
ร้านขนมโตเกียวแล้วก็พี่ที่ดูแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดอีกคนนึง
แต่อลิฟก็ไม่มีหลักฐานไงคะแต่ว่าเงินมันหายไปแล้ว

เพราะว่านานๆทีกลับมาเชียงใหม่อะ
คือเมื่อวานที่รู้คือช็อกมากว่าแบบ
อืม เงินหายไปแล้วก็ไม่อยากคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวค่ะ

เป็นแบงค์พันส่วนมากแล้วแบงค์ เป็นแบงค์พันค่ะกับแบงค์ห้าร้อยที่
หายไปคือแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบคือยังอยู่หรือค่ะ
ร้ายเอาจากที่ไหนจุดในตู้เซฟเลยนะ

แล้วเรารีบไปโทรศัพท์ไปหาเอ่อ
ผู้จัดการอะไรทั่วไปคนสนิทไหมทุกคน นะ ถาม

ทุกคนก็แบบบอกว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เพราะว่าอยู่เชียงใหม่มันมีแค่ไม่กี่คนที่รู้

แกก็ถามก็ถามแกแกก็บอกว่า
ไม่ได้กลับมานี่สองสามเดือนสี่เดือนได้อะค่ะ เดือนเพิ่งมาเปิดเจอ
แล้วเงินเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย เงินเก็บไว้ตรงนี้เอาไว้หมุนตั้งแต่ออกร้านขนมโตเกียวครั้งที่แล้วค่ะ ก็คือแล้วก็มีเงินใน อืม อืม
นต์เราก็คือ จะเอา ใช่ก็เอาเงินตรงนั้น ใช้เงิน ไม่ถึง